ทุกผู้ชมครับช่วยกันตามหาหญิงสาวคนนี้หน่อยนะครับ
เธออยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
วันนี้สามีต้องจุดทูบสิบหกดอก
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางตามความเชื่อ

กลับมาหรือว่าตามหาตัวเจอ
หายไปอย่างปริศนาเลยนะครับ

บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางขอให้ชี้ทาง

ผู้หญิงที่หายตัวไปชื่อนางสาวหลาย

อายุสามสิบหกปีนะครับ

ที่หายตัวไปเนี่ยครอบครัวแจ้ง
ความคนหายไว้ที่สพทุ่งเบนจานะครับ

เจอแต่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

ที่เธอจะขี่ไปขายไอศครีม

จอดทิ้งไว้ที่ข้างทางถนนสายเขา

หมู่สิบเอ็ดตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่ ห่างจากบ้านของเธอสิบกิโลเมตร นี่เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่
หาแถวจุดที่เจอรถจอดทิ้งเอาไว้แต่หายังไงก็ไม่เจอตัว

นี่มีอาชีพขับรถ

ขายไอศครีมไอศครีม

หายไปหลายวันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

มาเช่าบ้านอยู่กับสามีคือนายแดง
ซึ่งเป็นคนชนกลุ่มน้อยเหมือนกัน
จากอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี

ก็จะขี่จักรยานยนต์

ปกติทุกวันจะออกตระเวนขายไอศครีม

ก่อนที่ดอกไม้จะหายตัวไปก็

สามียืนยันว่าไม่มีเรื่องทะเลาะ

ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรเลย
จนกระทั่งสี่โมงเย็น

ดอกไม้เนี่ยโทรมาหา

ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วกลับมาที่บ้านเช่าเนี่ย

ได้ตอนนี้คิดว่าไง อาจจะไม่รู้เหมือนกันเข้าไปเองหรือเปล่าว่า มีคนเอาไปหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวดูวันเวลาการหาย
ครับเท่ากับว่าหายไปเมื่อวานนี้
เธอเป็นหญิงสาว ชาวกะเหลี่ยงวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่อยู่กับสามีวัย สามสิบหก ปีนี่ฮะ หายตัวไปเมื่อวานนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคมช่วง
นะครับปกติจะออกจากบ้านบ่ายโมงขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างไปขาย

แล้วสักหกโมงเย็นเนี่ยจะขายเสร็จแล้วก็กลับบ้านเช่ากันมาเจอกัน
นะฮะเมื่อวานนี้สี่โมงเย็นโทรมาบอกสามีบอกอยากกินก๋วยเตี๋ยวซื้อ
ไว้หน่อย สามีก็ซื้อไว้รอแต่ไม่กลับมาแล้วหายไปเลยนี่ยังหา
กันยังไม่เจอนะครับไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ ญาติของดอก

บอกว่าอย่างนี้ฮะ แม่ของดอกไม้เนี่ยเขาโทรมาหา บอกว่าหมอดู
เนี่ยทักว่าดอกไม้เนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตรายค่ะยิ่งทำให้แม่เนี่ยเป็น

แม่ก็ให้ที่บ้านโน่นแม่ให้หมอดู เขาบอกว่าหมอดูก็บอกว่า
น้องอะ แบบ ตกที่อันตรายอย่างเงี้ย อ่าใช่มันก็ขนม อ๋อตกอยู่ในอันตราย
จะแบบข่มขืนน้องแบบนั้นเขาพูดมาแต่ แม่ก็เสียใจแม่ก็ร้อง ข่มขืน
อ๋อคือเขาดูหมอใช่ไหม อืมหมอดูเนาะ ผู้ผู้ที่เขาหายไปดอกไม้เนี่ย ใช่
เขาเป็นคนที่ไหนยังไงครับเป็นชาวอะไร กาญจนบุรีค่ะชาวกะเหรี่ยง
เผื่อใครพบเห็นนะครับติดต่อหรือจะแจ้งเหตุกันได้ที่สพทุ่ง
เบนจานะครับท่านผู้ชมครับแจ้งข้อมูลกันได้นะครับที่จันทบุรีนะ
ญาติอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยเร่งตามหาให้หน่อยเพราะว่าเป็น
ไม่รู้ว่าเธอหายตัวไปเองยังไม่อยากพบเจอใคร
หรือว่าถูกลักพาตัวหรือถูกทำร้ายหรืออะไรยังไง
จุดที่เจอจักรยานยนต์พ่วงข้างจอดอยู่ที่ถนนสายเขาน้อยวังเวียนหมู่ สิบ
ตะบนสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จันทบุรี หายไปเย็นเมื่อวานนี้นะ
ณขณะนี้ยังไม่พบตัวนะครับ